มาเริ่มดูที่เรื่องของเศรษฐกิจในปีนี้กันก่อน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่าปัจจัยไหนจะเป็นพระเอก
นะครับทางด้านของอาจารย์สมคิตครับท่านรองนายกก็บอกว่า
เรื่องของการลงทุนภาครัฐยังคงเป็นพระเอกในปีนี้
เป็นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะทำให้เศรษฐกิจนั้นขับเคลื่อนต่อไปได้
แล้วก็มีความคาดหวังนะครับว่าเรื่องของการลงทุนจากภาครัฐ
เรื่องของการเบิกจ่ายจะเป็นไปตามแผนตามเป้าหมายที่วางเอาไว้
แล้วก็ส่งผลให้เศรษฐกิจนั้นสามารถเติบโตได้
กมลไตรตรึงตรีคูณครับ โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่เป็นหนึ่งในแผนการลงทุนระยะเร่งด่วน
ด้านคมนาคม ยี่สิบเอ็ด โครงการ
วงเงินรวมกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น กว่าล้านบาท
ที่รัฐบาลจะเร่งให้เกิดการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า

กรมบัญชีกลางได้ผ่อนคลายเกณฑ์การจัดซื้อจัดจ้าง
โดยจัดซื้อจัดจ้างตั้งแต่ราคา หนึ่งถึงห้า แสนบาท

และตั้งแต่ราคา ห้าแสน ถึง สองล้านบาท

เพื่อให้ส่วนราชการสามารถจัดซื้อจัดจ้าง
เป็นไปด้วยความรวดเร็ว คล่องตัว
และสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล
ที่จะใช้การลงทุนมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
นักวิเคราะห์มองว่าการลงทุนของรัฐบาล

ที่ช่วยฟื้นความเชื่อมั่นของภาคเอกชนให้ดีขึ้น
และขยายการลงทุนมากขึ้น

เพียงแต่ว่ากำลังการผลิตในอยู่ระดับที่ต่ำนะครับ

การขายในประเทศก็ยังมีความยังไม่สามารถที่กระเตื้องขึ้นได้
เพราะจริงแล้วถ้าเกิดว่ามีความเชื่อมั่นมากขึ้นกว่านี้นะครับผม
ผมเชื่อมั่นว่าปีหน้าเอกชนจะลงทุนมากขึ้นนะครับ
สำนักงบประมาณตั้งเป้าหมายไตรมาสแรกของปีงบประมาณ สองพันห้า
คือเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้า
ตั้งเป้าหมายเบิกจ่ายงบลงทุนให้ได้ หนึ่งแสนสองพัน กว่าล้านบาท ไตรมาส สอง ตั้งเป้าหมายเบิกจ่าย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้านบาท ไตรมาส สาม ตั้งเป้าหมายเบิกจ่าย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท
และไตรมาสสุดท้าย ตั้งเป้าหมายเบิกจ่าย หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาท
สำนักงานเศรษฐกิจการคลังประเมินว่า
หากเบิกจ่ายงบลงทุนให้ได้ตามเป้าหมาย
เศรษฐกิจไทยไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
จะเติบโตได้มากกว่าร้อยละสาม
และทั้งปีมีโอกาสขยายตัวได้ร้อยละ สามจุดแปด
ถ้าเกิดลงทุนได้แล้วก็เริ่มเซ็นสัญญาได้ในไตรมาสแรก
ไตรมาสสุดท้ายของปีนี้คือไตรมาสแรกของปีงบประมาณ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะส่งผลไปถึงปีหน้าเรื่องการลงทุน
เงินก็จะเริ่มลงจริงๆทุกอย่างก็ตั้งแต่มกราไปก็ จนถึงปลายปี
มันก็จะมีการลงทุนแบบต่อเนื่องครับไม่มีการสะดุด
ดังนั้นเศรษฐกิจเราก็น่าจะน่าจะดี
เราก็มองไว้ว่าปีหน้าทั้งปีเนี่ยสสคเรามองไว้ สามจุดแปด ณ จุดนี้นะครับ
เพื่อช่วยลดผลกระทบจากการส่งออกที่หดตัวมากถึงร้อยละห้าในปีนี้
คาดว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อาจจะยังไม่ขยายตัว
เพราะเศรษฐกิจโลกยังฟื้นตัวได้ช้า
หากรัฐลงทุนได้ตามแผนจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญของเศรษฐกิจไทย
และที่สำคัญการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน
ยังเป็นการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับไทย
หลังเปิดประชาคมอาเซียนด้วย
สิริพักกมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน